มีชาวบ้านถ่ายคลิปเอาไว้ได้พอดีเลยค่ะช้างป่าบุกมาจะพังบ้านที่ปราจีนบุรีนะคะ
แต่พอถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยชาวบ้านตะโกนไล่ช้างไปไป
ช้างหันมาวิ่งไล่ชาวบ้านชาวบ้านต้องวิ่งหนีค่ะ

นี่ไล่ช้างไปไปช้างหันมาเลยวิ่งไล่เลยนะคะ

คนที่ถ่ายคลิปนี้นางสาวอิสริยาอายุยี่สิบสามบอกว่าทุกคนก็รู้ค่ะ
ว่าช้างป่าที่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติทัพลาน
จะลงมาหาอะไรกินตอนกลางคืน แต่เมื่อวานนี้มาเร็วกว่าเดิม ครับ
แล้วก็เนี่ยค่ะมาทำลายทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าเลย
คนก็กังวลใจว่าจะอันตราย
ชาวบ้านในพื้นที่ค่ะนายปรเมฆบอกว่า
เคยถูกช้างบุกมาพังบ้านสามครั้งแล้ว
ตั้งแต่เดือนสิงหาคมตอนนี้ก็เลยไม่กล้าอยู่บ้านหลังนี้แล้วค่ะ
เวลาเข้ามาอย่างนี้หนูก็จะเอาโทรศัพท์อย่างนี้ค่ะ
ไปแบบว่าถ่ายคลิปไว้เวลาแบบก็จะส่งให้เจ้าของสวนดู

ปกติเขาจะไม่มาเร็วขนาดนี้ค่ะเขาจะมาช่วงแบบใกล้มืด

จัดการให้หน่อยครับ มันไม่ไหวจริงรอบสามนะครับ ก็ไม่รู้จะทำไงแล้วครับ กลัวไหมคะ ก็

ชาวบ้านก็เลยจะฝากให้เจ้าหน้าที่ช่วยดูให้หน่อยนะคะ ครับ
คือบางคนบอกอยู่ไม่ได้แล้วล่ะ
ที่นครศรีธรรมราชนะครับทุกผู้ชมครับ
มีพลายจัมโบนะนี่เป็นช้างที่ควานช้างเขาเอามารับจ้างนะ
ลากไม้ลงลากไม้อะไรพวกนี้นะฮะ
คืออยู่ดีมันคลั่งครับตกมันฮะ
แล้วก็ทำร้ายควานช้างจนเสียชีวิตนะครับ
สูงเลยตั้งช้างเดินต้องถนนอยู่
นี่ตรงนี้เป็นพื้นที่สวนยางพารานะครับ
เชิงเขาห้วยกลางที่หมู่เจ็ดตำบลกระทูลอำเภอพิปูนนะฮะ

ควานช้างที่ถูกพลายจัมโบ้ทำร้ายจนเสียชีวิตชื่อนายมานิดธนบัตรอายุสี่สิบสามปีนะฮะ

พาพลายจัมโบมารับจ้างชักลากไม้

พอพักกินข้าวนั่งอยู่ใต้ต้นยางเนี่ย
อยู่ดีพลายจัมโบ้ก็คลุมคลั่งตกมัน
แล้วก็ตรงเข้ามาเหยียบกระทืบใช้งาแทงนายมานิดที่เป็นควานช้างจนเสียชีวิต
ชาวบ้านก็ไม่กล้าช่วยก็แจ้งเจ้าหน้าที่มา
ภาพที่เห็นพลายจัมโบ้เดินเดินอยู่เนี่ยประสุทธิ์พยายามมาไล่ยิงยาสลบนะฮะ
ไม่ทันฮะเขาก็เดินเข้าสวนยางเข้าป่าเข้าไป